สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามในวันนี้นะครับ
ก่อนที่จะลุยศึกชัยหน้าครับนะครับ

สองพันสิบเก้า หลังจากที่ได้ประกาศรายชื่อ สามสิบ คนสุดท้ายเบื้องต้นออกมา
ก่อนที่จะตัดให้เหลือ ยี่สิบสาม คนในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้
ที่ติดทีมชุดนี้เป็นผู้เล่นที่ติดตามฟอร์มการเล่นมาตลอด
ซึ่งผู้เล่นที่อยู่ในข่ายที่เข้าตาก็พร้อม
ที่จะได้รับโอกาสนี้อย่างเต็มที่อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้กับนักเตะ
ทีมนั้นพัฒนาฝีเท้าของตัวเองขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
บรรดาผู้เล่นหน้าใหม่ที่จะเข้ามาสมทบกับทีมชุดนี้นะครับ
ยืนยันว่าไม่มีการใช้เส้นสายอย่างแน่นอน
ส่วนเกณฑ์ในการคัดผู้เล่นที่จะตัดออกให้เหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้าย
เนื่องจากตอนนี้เนี่ยก็มีเวลาไม่มากนักนะครับในการเก็บตัวฝึกซ้อมร่วมกัน
ก็จะพิจารณาจากฟอร์มการเล่นในหลีกเป็นหลัก
ซึ่งเป็นสิ่งที่รู้สึกเป็นห่วงในขณะนี้
จริงก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะด้วยนะครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับฟุตบอลชนะครับสองพันสิบเก้าไทยรัฐทีวีช่อง๓
ถ่ายทอดสดให้แฟนได้ติดตามชมอย่างแน่นอนนะครับ
ก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมครับ
ไทยเจอกับจีนนะครับสิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ
หลังจากจบวันนั้นผลการแข่งขันเป็นอย่างไรก็จะมีผลต่อในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
ถ้าเกิดแพ้ไทยก็จะไปชิงที่สามนะครับก็จะถ่ายทอดสดในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที
แต่ถ้าหากว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไทยชนะจีนขึ้นมาและได้เข้าชิงชนะเลิศก็จะถ่ายทอดสดในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้า นาทีนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับก่อนลงทำศึก รายการฟุตบอลไซปรัสครับ
นัดชิงอันดับที่เจ็ดนะครับที่จะพบกับไนเจรียในวันนี้นะครับ
เวลายี่สิบนาฬิกาตามเวลาของไทย
ดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็ได้กล่าวแสดงความชื่นชมผลงานนักเตะในโทรเมนต์นี้
โดยเฉพาะความที่กล้าเล่นเกมลุกกับทีมจากทวีปอื่นซึ่งเป็นมิติ
นอกเหนือไปจากเกมที่พบกับทีมจากเอเชียด้วยกัน
อีกทั้งนักเตะหลายคนก็มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อย่างเช่นธนีการแดงดาที่ยิงประตูอิตาลีได้และทิฟฟานี่แข้งลูก
เพิ่งมาร่วมทีมก็โชว์ฟอร์มได้น่าพึงพอใจครับส่วนเกมกับไนจีเรียก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่สุดกับโค้ชแล้วก็นักกีฬานะครับเป็นเกมที่เปรียบเสมือนเป็นการยกฟุตบอลโลกมาไว้ที่ไซปรัส
ซึ่งก็หวังว่าจะได้ประสบการณ์อย่างเต็มที่ในเกมนี้กับไนเจรียครับ